ส่วนเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่เรียกแอป
นัดเที่ยวได้เปล่าอะ เออมีมีไลน์มีไอจีอะไรอย่างงี้ป่ะ เฮ้ย

ตึกหนูอยู่ข้างหน้านี่เองพี่

เที่ยวไหนคะ ไม่ค่อยเที่ยวเลยค่ะ ชอบเที่ยวที่ไหนฮะ
เดี๋ยวหนูก็กลับบ้านแล้วไม่น่าจะมีเวลา

ปกติชอบเที่ยวที่ไหนอะ เนี่ย ครับ
พูดจาแบบนี้กับผู้โดยสารผู้หญิงครับ

ใช่ ทำยังไงได้อะดอม

จะลงจากรถคือก็ต้องหาวิธีการลงแบบเนียน

เดี๋ยวหนูก็กลับบ้านแล้วไม่ได้เที่ยวเลยค่ะ

คืนเดียวฮะสองล้านสองแสนวิว
คนมาบางคนก็ชื่นชมเธอนะ

พูดคุยเล่นแบบนี้หัวเราะแบบนี้

ประเด็นดราม่านี้ครับทำให้ผู้โดยสารสาวผู้หญิงคนนี้
ต้องมาอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งชี้แจงว่า หลังอืม
จากขึ้นมาเอาหน้าเธอเป็นอะไร

เธอก็บอกว่าหลังจากขึ้นมาบนรถเนี่ย
โชเฟอร์คนขับก็ชมเธอไม่หยุดเลยนะ
น้องสวยน่ารักอะ

สื่อสารครับตอนแรกเธอแกล้งทำเป็น หูทวนลมก่อน
ทำเป็นไม่ได้ยินไม่ตอบ แต่คนขับก็ยังไม่หยุดอีกนะ อ่า
คุกคามจังเลยเธอก็เลยหยิบมือถือมาแอบถ่ายไว้
ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกที่เห็นพูดคุยโต้ตอบแบบนี้
จริงเธอบอกเธอสั่นไปหมดนะ ได้แต่พูดตามน้ำไปอะพี่เบิร์ต ครับ
แต่ใจจริงเธอบอกเธออยากใช้น้ำเสียงดุกว่านี้
แต่ใจไม่กล้าพอกลัวว่าเดี๋ยวทำเสียงดุไปเนี่ย

คือเธอก็กลัวด้วยแหละถ้าเกิดคนขับมีอาวุธทำไง
เธอบอกที่มาคอมเมนต์ด่าเธอทัวร์ลงเธอเนี่ย

แล้วที่เอาคลิปมาโพสต์เนี่ยไม่ต้องการจะให้ดราม่าอะไร
แค่เป็น ห่วง เป็นห่วงผู้โดยสารคนอื่นที่ อาจจะ เรียกรถมา มันนะคะทุกคนเรามา เลือกแผ่น texture นะคะ แล้ว
แล้วมาเจอการพูดจากคุกคามแบบนี้ก็เตือนให้ระวังกันไว้ครับ